ความรู้ที่สะสมเอาไว้ในตัวเป็นสิ่งสำคัญ
เป็นเสมือนประทีปสำหรับนำทางเราไปในการปฏิบัติตนในชีวิต
จะเป็นการศึกษาต่อก็ตามหรือจะเป็นการไปประกอบอาชีพการงานก็ตาม
ความรู้นั้นจะเป็นเครื่องนำทางไปสู่ความเจริญ
ความรู้ทางวิชาการก็จะสามารถให้ประกอบอาชีพการงานที่มีประสิทธิภาพ
เท่ากับเป็นสิ่งที่จะเลี้ยงตัวเลี้ยงกายเรา
ความรู้ในทางการประพฤติที่ดี
จิตใจที่เข้มแข็งที่ซื่อสัตย์สุจริตนั้น

เพราะเหตุว่าผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต
ผู้มีความขยันหมั่นเพียน
ผู้มีความตั้งใจที่แน่วแน่นั้น
ไม่มีทางที่จะล่มจม
เพราะว่าเมื่อเราจะต้องได้รับการช่วยเหลือ
ผู้ที่เห็นบุคคลที่มีความประพฤติดี
ก็จะเข้าช่วยอุปการะต่อไป
แม้ตัวเองก็จะอุปการะตัวเองได้
เพราะจะเห็นแจ้งสิ่งที่ควรทำ
ไม่ถลำไปในทางที่ไม่ถูก
อันนี้ก็เป็นความหมายของการศึกษา

พระราชทานแก่คณะครูและนักเรียนโรงเรียนจิตรลดา
ณ ห้องประชุมโรงเรียนจิตรลดา
วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพัน